สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับมาจากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ
ครอบครัวนี้มีลูกชายที่พิการกายแต่หัวใจคือนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ครับ
เพราะเขาคือความหวังของทุกคนในฐานะอนาคตนักกีฬาทีมชาติ
แต่ตอนนี้เขากำลังจะประสบกับวิกฤต ที่อาจจะทำให้เขาไปไม่ถึงฝันก็ว่าได้
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
โชคเกิดมา ก็ก็มีโรคพันขาเขาไว้หมอก็บอกว่าต้องผ่าออก

ซึ่งมันต้องซ้อมหนักขึ้นครับ
ถ้าเขาติดทีมชาติมันเป็นความสำเร็จของเขา
จะได้แสดงความสามารถของเขาอีกรอบหนึ่ง
พอผมเริ่มสปีดเร็วขึ้นเรื่อย
ผมชื่อนายคมสรรศรีวันคำ
ชื่อเล่นชื่อคมอายุ สี่สิบสอง ปี
ผมอาชีพค้าขายข้าวแกงครับผม
ครอบครัวเรามีอยู่กันสี่คน
ก็คือผม ภรรยาผม ลูกชาย
แล้วก็น้องสาวตัวเล็กอีกคนนึง
ฉันชื่อสิริวงศ์สายมายา ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ
ขายข้าวแกงนี่สี่ห้าปีแล้วค่ะ
รายได้ก็เดือนชนเดือน

ค่าใช้จ่ายต่อเดือน มีการผ่อนรถค่าโรงเรียนลูก

ค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน
วันขายไม่ดีมันก็เข้าเข้าเนื้อครับผม

ผมชื่อโชคครับ อายุ สิบเจ็ด ปี

ครับ
ปัจจุบันเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี

เวลากลับมาจากวิทยาลัยนะผม

เขาขายของก็จะช่วย
หั่นผักเก็บโต๊ะเก็บจาน

เป็นลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้ค่ะ

หนูก็เห็นพ่อแม่ทำงานหนักอย่างนี้มาตลอดค่ะ
ตื่นมาก็ตีหนึ่ง

ก็ตื่นขึ้นก็ไปตลาด
ไปตลาดกลับมาก็ตีสามครึ่ง
เกือบจะตีสี่ก็เริ่มทำ
ก็มีครั้งหนึ่งวันนั้นก็ไปจ่ายตลาดกลับมาบ้าน
ในระหว่างที่กำลังจะเตรียมของทำกับข้าวก็เกิด
อาการหน้ามืดวูบขึ้นมาเหมือนจะเป็นลม
วันนั้นมองไปมันก็มืดไปหมดเลยค่ะ
มันน่าจะเป็นที่เราไม่ได้พักผ่อน
ตอนนี้สายตาผมก็
เขาบอกว่าผมเป็นต้อกระจก
มีอยู่วันหนึ่งผมไปส่งออเดอร์ลูกค้าตามที่เขาสั่ง
วันนั้นผมกลับมาแดดแรงมากเลยครับ
สายตาของผมมันเหมือนกับว่ามันพร่า

เหมือนกับเรามองดวงอาทิตย์แล้วมันมืดดำไปเลย
วันนั้นผมก็เกือบจะมาไม่ถึงบ้าน
การค้าขายทำกันสองคนก็เหนื่อย
ถ้าวันหยุดเวลาโชคว่างก็ช่วยเก็บจานช่วยหั่นกุนเชียงหั่นของอย่างที่เห็นนะ

เขาก็เล่นกีฬาไม่ได้อยู่นี่เขาก็นอนนอนที่วิทยาลัย มาเฉพาะวันหยุด จุดเริ่มต้นของนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งของผมก็คือความชอบครับ มันเกิดจากเห็นรุ่นพี่เขาเล่น
ไปแข่งกีฬานักเรียนที่เชียงรายปีแรกครับ
ตอนนั้นแข่งสามรายการครับ
ได้ที่สามทั้งสามรายการครับ
พอปีที่สองมาแข่งสี่รายการครับ

พอมสามไปแข่งที่นครราชสีมาได้สี่เหรียญทอง
พอหลังจากจบรายการที่นครราชศรีมา
ผมก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่โปรตุเกส
ก็ไม่ได้เหรียญได้แต่ใบประกาศ

ก็ต้องกลับมาซ้อมหนักขึ้นครับ
รถคันนี้อาจารย์พละที่อยู่โรงเรียนเก่า

ซ้อมไปรถก็ยิ่งพัง

มันก็เลยทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุตอนซ้อมครับ
มีวันหนึ่งผมก็ไปซ้อมตามปกติครับ
ปั่นไปเรื่อยๆได้ประมาณ ห้าหก รอบ
พอผมเริ่ม speed เร็วขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนกันสะบัดเสียหรือยังไงนี่แหละครับ
รถมันส่ายเหมือนพอเข้าโค้งเท่านั้นแหละ

ล้อหลังมันก็บิดเบี้ยว
ค่าซ่อมประมาณหมื่นต้นๆ

แต่แม่ก็ยังไม่พร้อมเพราะเขาก็มีหนี้เยอะครับ
รถของโชคเขาก็บอกว่าเขาจะซ่อม

ปัญหาเรื่องเงินก็คือนี่ที่แฟนไปช่วยแม่เขาเนี่ยครับ
เมื่อเดือนที่แล้วแม่เขาก็โทรบอกว่าเขาจะยึดที่ดิน
แม่เอาที่ดินไปจำนองแสนนึง
แล้วเขาไม่มีเงินเขาก็โทรมาหาหนู
ก็เลยตัดสินใจไปกู้เงินดอกมาแปดหมื่น
แล้วก็เงินของหนูสองหมื่นเป็นแสนนึง
เพื่อที่จะเอาไปไถที่คืนให้แม่ค่ะ
ตอบแทนบุญคุณเขาอย่างนั้นนะคะ
แฟนเขาก็บอกว่ามีแม่คนเดียว

ตอนนี้ก็เฉพาะจ่ายดอกเขาอย่างเดียวก็เดือนละหมื่น
รายได้ก็เดือนชนเดือนเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะ
ขายของก็ไม่ได้หยุดเลย

เงิน
ที่เย็บเอาไปช่วยแม่เขา
เป็นเงินก้อนหนึ่งที่เตรียมไว้ให้โชค

ว่าจะไม่ขายตอนเย็นก็ต้องขาย
เพื่อจะเอาเงินมาทดแทนไอ้ตรงที่ที่มันขาดนี่ไป
ผมย้อนกลับไปประมาณที่ลูกผมเกิดมา
ผมก็ เสียใจเหมือนกันว่าลูกผมทำไมเป็นอย่างนี้

แต่ผมจะไม่อายว่ามีลูกเป็นอย่างนี้ครับ
ผมจะให้เขาเข้าสังคมหลายๆอย่าง

คือว่าปล่อยเขาตามวัยเขาอะครับใช่ตามวัย
เขาไปไหนอะไรก็ปล่อยเขา
ผมก็พยายามบอกเขาว่าอย่าให้เป็นภาระสังคม
เราสามารถที่จะทำเองได้เราก็ต้องทำ
พยายามที่จะทำชีวิตให้เขา ไม่มีปมด้อย
อีกไม่กี่เดือนก็จะมีแข่งกีฬานักเรียนครับ
เขาก็จะคัดเยาวชนทีมชาติจากตรงนั้น
ผมก็อาจจะมีโอกาสเข้าไปอีกครับ
ตอนนี้อยากมีรถดีไว้ซ้อมครับ
และก็จะมีเงินสักก้อน

ก็อยากจะไว้ให้โชคซ่อมรถเพื่อจะได้ลงซ้อม
มันเป็นความสำเร็จของเขาอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเขามาบอกผมว่าเขาก็จะสู้เพื่อพ่อแล้วก็ครอบครัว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

อ

หนูเกิดมาแล้วหนูก็มีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยเหรอครับ

ก็โรคโรคมันคล้ายๆโปลิโอครับ

ก็คือโตมาหนูก็ไม่สามารถที่จะเดินได้เลย

ขาลีบก็หลังยืดไม่ตรงครับ
โรคที่หนูเป็นเนี่ยมันมีอุปสรรคกับการใช้ชีวิตประจำวันไหมลูก
มีครับเพราะผมต้องนั่งวีลแชร์เวลาไปไหนมาไหน
อย่างเวลากลับจากวิไลใช่ไหมครับ
ผมก็นั่งสองแถว ต่อแท็กซี่ไปต่อ บี ที เอส
แล้วก็มานั่งตุ๊กอีกก่อนจะถึงบ้านครับ

เราไม่สามารถที่จะเดินได้สะดวกนะครับ

รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกท้อแท้กับชีวิตไหมลูก?
ท้อนะครับแต่ผมก็ ทำจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น
เพราะมันถ้าเราไม่พยายามมันก็ทำไม่ได้ครับ

หนูได้กำลังใจ

ขอเขาเหรอครับก็ปหกครับ
ยังเป็นปฐมอยู่เลย ใช่ครับใช่

เขาก็ให้ฝึกยกเวทยกอะไรเอาแรงแขนก่อน
แล้วก็เริ่มลงรถครับ ปั่นบนลูกกลิ้ง
ก็คือเรียนจบที่นั่นจบปฐมแล้วไปต่อมัธยมที่ไหนลูก
ต่อมัธยมที่นั่นครับเขามีถึงมต้น
มต้น พอ ระหว่างที่อยู่มต้นนี้ใช่ไหมลูกที่หนูมีการแข่งขันต่างนานา ครับผม
ครูจะส่งไปแข่งครับตอนจบมสามพอดีครับผมก็ติดทีมชาติเยาวชน
ทีมชาติเยาวชนไปประเทศอะไรลูก
โปรตุเกสครับ แมตช์ไอวาน
เก่งมาก แล้วเห็นบอกว่าหนูจะมีแข่งอีก
ครับแข่งแมทกีฬานักเรียนครับ ปีหน้าครับ ปีเดือนประมาณเดือนมีนาครับ เมื่อไหร่ครับ
ที่จะต้องลงแข่งเนี่ยนะ ครับผม
เพราะฉะนั้นที่ทุกคนกำลังกังวลและวิตกอยู่เนี่ยก็คือหนูไม่มีรถซ้อม
ครับผมยิ่งยิ่งแบบรถเสร็จเร็วเมื่อไหร่ผมก็ได้ซ้อมเร็วขึ้นครับ

อาชีพนักกีฬามัน เลี้ยงดูครอบครัวได้ดีครับผมก็อยากทำ อาชีพนี้ให้เต็มที่
แล้วถ้ามันเป็นรถใหม่เลยล่ะลูกซื้อเนี่ยราคาสักคันละกี่บาท
แค่แค่ล้อก็ สองแสนกว่า

โถซึ่งเราก็ไม่มีกำลังแล้วเนอะ
ถ้ายิ่งวัสดุดีเท่าไหร่

แม่บ้างแม่ทำร้านขายข้าวแกง
ขายมาได้ สี่ห้า ปีแล้วค่ะ

มีข้าวแกง เป็นข้าวแกงมีต้มเลือดหมูมีโจ๊ก
แล้วก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงค่ะ

ทำงานเนี่ยผมเห็นว่ามีอาการวูบอยู่ด้วย

ไม่บ่อยค่ะเพราะว่า พักหลังๆ
เรารู้ว่าเราจะเป็นเราก็ต้องพักก่อน
ก็คือเดือนพักให้มันหายสักนิดนึง จริง

เพื่อที่จะให้โชคเอาไปซ่อม รถเนี่ย
ที่มีเก็บอยู่เลยก้อนหนึ่งสูงสุดเลยในชีวิตเท่าไหร่

เก็บทีละน้อยละนิดละนิด
แต่มันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

แม่แม่เขาเอาที่ไปจำนอง
แล้วก็ทีนี้เขาก็โทรมาหาหนู
ว่าเขาอยากจะได้เงินแสนนึงไปถ่ายที่

ไม่มีให้เขาก็เลยต้องไปยืมเงินดอก
แล้วก็เอาเงินของหนูไปใส่สองหมื่นยืมมาแปดหมื่น

แล้วกว่าแม่จะไปกู้แม่ตัดสินใจนานไหม?
ก็สักพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็ตัดสินใจเลย
เพราะว่าเงินของที่จะไปซ่อมรถให้โชค

แต่ว่าที่ของแม่ถ้าเขายึดไปแล้ว

เห็นบอกว่าตาก็มีปัญหาอีกเหรอฮะ

แต่ว่ามันก็หยุดไม่ได้เพราะว่าต้องต้องต้องทำทำงาน
ใช่ผมเห็นตาแดงมากเลยตรงหัวตาสองข้างเลยครับ

เพราะว่าข้างนี้ผมเห็นเนี่ยลามเข้าไปที่ลูกตาดำแล้ว

มัวครับแล้วมันจะค่อยๆมืดมืดมืดมืด
ผมก็ไม่กล้าไปหาหมอถ้าสมมุติไปหาหมอ
หมอบอกว่าต้องรับการรักษาเลย
แล้วครอบครัวผมอย่างแฟนอย่างเงี้ยอย่างลูกเงี้ย
ถ้าผมหยุดไปอะไรจะเกิดขึ้น
พ่อครับมีอะไรจะบอกกับลูกชายคนนี้บ้าง

อยากให้โชคใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไป
แล้วก็ สิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มันทำให้พ่อแล้วก็แม่แล้วก็น้องเขา
รู้สึกว่าเขาสู้ทุกอย่าง
เพื่อให้เห็นว่าจุดด้อยของเขาเนี่ยถึงจะมี
แต่ว่าเขาพยายามถีบตัวเองให้มีเป็นจุดเด่นจนจนได้
เขาถึงอยากเป็นนักกีฬาเพื่อจะสานต่อความฝัน
อยากให้เขาคิดว่าพ่อแม่กับน้องเขาเนี่ยให้กำลังใจ

หนูล่ะลูกรักพี่ชายคนนี้มากแค่ไหนลูก

เค้กเค้กช่วยอะไรพ่อแม่ได้บ้างลูก
เห็นหนูไปเช็ดตู้กับข้าวทำบ่อยไหมลูก

แล้วช่วยอะไรพี่ชายได้บ้างอะ

พี่ชายคนนี้เป็นคนยังไงลูก
เขาเป็นคนดีมากค่ะ เขาเก่งมากที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ

โชคมีอะไรที่อยากจะพูดกับพ่อและแม่และน้องไหมลูก
ขอบคุณทุกคนในครอบครัวครับ ที่ให้กำลังใจผม

จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเลยครับ

หัวใจหนูต่างหากที่มันมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์
คืออยากให้เอาเป็นตัวอย่างจริงนะครับ
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตหนูจะเอาเงินไปทำอะไร?
เอาไปซ่อมรถให้เสร็จครับ
ไปแข่งแมทต่างเอาตังค์มาช่วยแม่ใช้หนี้
หมายหลักของเราเลยนั่นก็คือ
อยากจะเอาเงินทุนที่ได้ในวันนี้นะครับ

เพื่อที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินต่อไปนะครับ

มันเป็นความฝันและเป็นฝันที่ดีด้วยนะครับ

ทุกคนครับผมเอาใจช่วยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องตอบคำถามสี่ข้อ
แล้วก็หวังว่าคงจะคว้าเงินรางวัลไปได้มากที่สุด

คุณผู้ชมครับคนทุกคนนะครับมีความฝัน
ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็แล้วแต่
สำหรับความฝันของโชค การเป็นนักกีฬาช่วยทำให้เขามีรายได้จุนเจือครอบครัวได้ในอนาคตครับ
เพราะว่าโชคคือลูกที่กระตันอยู่ ตัวของเขาเองไม่เคยมองว่าตัวเองมีปมด้อย
กลับใช้ปมด้อยนั้นให้เป็นปมเด่นมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องโชคนะครับ
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ลูกเลือกถูกใจไหม ถูกใจค่ะ รถเมล์สายใด ไม่ผ่านซอยยศเส
พร้อมค่ะขอตอบ แม่ตอบเลยเหรอครับ